อีกเรื่องหนึ่งที่โลกออนไลน์มีการแชร์กันเรื่องเกี่ยวกับรถตู้สองวิน
ทะเลาะวิวาดกันรถตู้สองบริษัทเมื่อวานเล่าให้ฟัง
แล้วก็บอกเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น
แล้วดูสิแย่งผู้โดยสารกันแบบนี้ค่ะ
เอาจริงนะเวลาผู้โดยสารก็เห็นภาพแบบนี้
เขาก็ตกอกตกใจเพราะว่ามันเกิดขึ้นที่บขศระยองเลยนะคะ
โดยความคืบหน้าในเรื่องนี้ล่าสุดก็คือ
นายชาติชายมัคควิมานผู้อำนวยการสำนักงานขนส่งจังหวัดระยอง
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายไปแจ้งความดำเนินคดี
ซึ่งกันและกันนะคะซึ่งก็เป็นคดีอาญา
แต่ส่วนทางสถานีขนส่งเนี่ยผู้โดยสารจังหวัดระยองแห่งที่สอง
ก็เชิญผู้ประกอบการทั้งสองบริษัทนะคะมาตักเตือน
แล้วก็ให้ได้รับทราบถึงกฎระเบียบแล้วก็บทลงโทษ
ถ้าเกิดว่ามีการก่อเหตุซ้ำอีก
จะพิจารณาถอนใบประกอบกิจการ
แต่ว่าสำหรับรอบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีการปรับ ทั้งสองบริษัทเลย
บริษัทละ สองพัน บาท ข้อหาก็คือทะเลาะวิวาท
แล้วถ้าเกิดอย่างที่บอกว่ารอบสองเกิดขึ้นอีก

จะยึดใบอนุญาตแล้วก็เพิกถอนใบประกอบกิจการเลยนะคะ
ก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็มาจากการแย่งลูกค้ากัน
เป็นแบบนี้มาประมาณนักสองเดือนแล้วนะคะ
ส่วนของตัวเองเป็นรถตู้ของบริษัท
ก็เลยทำให้การทำงานหาลูกค้ามันแตกต่างกัน
เพราะว่าอีกบริษัทเนี่ยคนขับเขาจะต้องหาเงิน

วิธีการของเขาคือใช้วิธีการแย่งลูกค้า
ทำยอดให้ถึงจะได้หลุดจากค่าเช่า
แล้วก็แน่นอนค่ะว่ามันทำให้กระทบกับเจ้าอื่น
ทีนี้พอคุยกันก่อนแล้วปรับความเข้าใจกันก็แล้ว
มันก็ค่อยกลายเป็นความไม่พอใจ

ลูกน้องบอกหลายครั้งแล้วพยายามให้ใจเย็น
นายสิคเรศเพชรเมืองตาก
หลังจากที่ฝ่ายเขาถูกทำร้ายร่างกาย

คิวรถตู้ได้เรียกผู้โดยสารจากภายนอก
เพราะว่าตู้จำหน่ายตัวของเขาเนี่ยนะ

ทางกรมขนส่งก็สั่งห้ามขายตั๋วด้านนอก
เขาก็มองว่าเรื่องนี้มันไม่ยุติธรรม

เมื่อวานนี้หลังจากที่มีการเรียกมา

ซึ่งทั้งสองฝ่ายเขาก็ยอมรับผิด

บอกว่าจะไม่ก่อให้เกิดจะไม่ให้เกิดเหตุลักษณะ นี้ขึ้น อีก นะครับ ตู้เป็นตู้ที่

บอกอยากให้ทั้งรถตู้ทั้งสองฝ่ายใจเย็น

แม้ว่าการเรียกผู้โดยสารบางครั้งมันก็ไม่ถูกต้อง

คนโดยสารจะเป็นคนเลือกเอง
ว่าจะใช้คิวรถตู้ของสายไหน
อันนี้เราก็ต้องกลับมาดูที่การให้บริการ
ของสายรถตู้ทั้งสองสายล่ะค่ะ
ขณะที่ทางด้านสำนักงานขนส่งจังหวัดระยองนะคะ

เมื่อวานนี้เขาก็มีการมาจัดระเบียบ
เรื่องของการเดินรถการจอดรถ

คือแค่ผู้โดยสารเดินเข้ามาปั๊บ

จะขึ้นคันนี้ใช่ไหมช่วยยกกระโปรงกระเป๋า
คือเหมือนกับเป็นการเอาลูกค้า

จะไปเรียกผู้โดยสารข้างนอกไม่ได้แล้วนะ

เฉพาะบริเวณหน้าตู้จำหน่ายตัว

แล้วก็จะบังคับระเบียบต่างอย่างเคร่งครัดด้วย
จะได้ไม่เกิดปัญหาของการแย่งผู้โดยสารกันอีกนะคะ

วินฉันอีกวินหนึ่งก็มาวินฉัน
มาวินฉันทีนี้ก็ตีกันอีกนะฮะ